และอีกหนึ่งมิติใหม่นะครับสำหรับวงการฟุตบอลไทย
ก็คือเรื่องราวที่เรานะครับจะได้เห็นนักบอลทุกคน
แล้วก็เสื้อสโมสรนะครับแบบที่เราเห็นกันในการถ่ายแล้วสด
อยู่ในเกมครับ งานเปิดตัวครับสำหรับ ข่าวนี้ครับ
ก็คือความร่วมมือกันระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
วัตถุประสงค์นะครับของ การจัดงานนี้หรือว่าการร่วมมือกันระหว่างเกมนี้
ก็คือสร้างให้เกิดการแข่งขันอาชีพนะครับที่ผูกกับสโมสรฟุตบอลอย่างเป็นทางการจริงๆนะครับ
มีนักบอลนะครับคุณลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยครับ
มาร่วมงานแล้วก็ได้พูดคุยว่าส่วนใหญ่นักเตะก็จะเล่นเกมฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ
มีโอกาสเล่นเกมโชว์ด้วยครับ สำหรับ Pro Evolution Soccer นะครับ
เหมือนกับตัวจริงหรือเปล่าแต่เสื้อสโมสรนี่ลิขสิทธิ์นะครับ
เหมือนเป๊ะนะครับออกมาหมดเลยครับการแข่งขันซีซั่นแรกครับ
จะเริ่มภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับนี่คือซีซั่นของเกมนะครับ
ผู้ชนะจะรับเงินรางวัลถึงหนึ่งล้านบาทแล้วก็คัดแปดทีมที่ผลงานดีสุด
ไปแข่งขันในฤดูการถัดไปที่มีเงินรางวัลถึงสามล้านบาท
นี่ดูเสื้อครับเหมือนทุกอย่างครับเหมือนที่เราเห็นในถ่ายทอดสดเลยครับ
ตอนนี้ต้องหาซื้อมาเล่นกันบ้างแล้วนะครับน่าจะตีตลาดแฟนกีฬาที่เล่นเกมอยู่แล้วครับ
นี้โดยมีไทยจีนจอแดนและยูเออีเข้าร่วมโปรแกรมนัดแรกนะครับทีมไทยพบกับจอแดนทุ่มครึ่ง

จะแข่งขันวันที่ แปด และ สิบเอ็ด กันยายนนี้

ทีมที่มีคะแนนดีสุดจะคว้าแชมป์ไป
และวันนี้โปรแกรมครับ
ฟุตบอลโตต้าไทยลีกจะกลับมาแข่งขันอีกครั้ง
หลังจากที่หลีกทางให้กับศึกเอเชียนเกมส์

ทุ่มบุรีรำเจอกับเชียงราย

แล้วก็พีทีประจวบจะพบกับการท่าเรือ

ระหว่างห้องเย็นท่าข้ามเจอกับบางกอกซิตี้

พบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
จะพบกับกรมทางหลวงทั้งหกคู่